ไฟไหม้บ้านปริศนามันเกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมครั้งนี้เกิดขึ้นที่สุรินทร์เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้โหสองวันไหม้ห้าครั้งมันเกิดได้อย่างไรไปดูบ้านนี้เนี่ยต้องขนข้าวขนของออกมาไว้ข้างนอกเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ทั้งหมด
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสองครั้งเอ้ยสองวันกี่ครั้งนะคุณขวัญดูสิ คือ ฮะ
ประมาณสักสิบครั้งได้ เฮ้ยแล้วมันใบ้ได้ไง
คือที่บอกคือวันละห้าครั้งสองวันก็กลายเป็นสิบครั้ง
เขาเลยว่าเฮ้ยมีคนทำของใส่ฉันไหมมันเป็นคุณสัยหรือเปล่า
จู่ไฟไหม้ผึบไฟไหม้ผึบอะเนี่ยตู้เนี่ยดำปิดปีแบบนี้
เออเนี่ยฮะมันเกิดอีกแล้วบ้านหลังนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นบ้านไม้
แล้วเขามุงเป็นสังกษีเป็นบ้านชั้นเดียว
บ้านเลขที่สองสองสองหมู่สิบห้าตะบนกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ตอนนี้เจ้าของบ้านคุณตาคุณยายอย่างที่เห็นคือไม่เอาแล้ว
ขนข้าวของมากองหน้าบ้านก่อนแล้วกันเนอะมานอนนอกบ้าน
ดีกว่าเนี่ยที่ชี้อะไอ้แคร่นั้นอะเอาทีมงานกลับไป
คืออันนั้นเป็นรอยไหม้หรือเป็นรอยลายลายไม้มัน
แค่นี้เดิมทีมันเป็นลายไม้แบบนี้ก่อน
ไอ้ลายไม้มันเกิดขึ้นจากการเอาไฟพ่นเป็นลายไม้
แต่ไอ้ตรงกลางแคร่เนี่ยมันมีดำเนี่ยคือไฟมันไหม้กลางแคร่
แต่มันคือเป็นดำตอนนั้นคือมันไหม้ตรงกลางแค่พอดี

เออนะฮะมันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้
แค่นี้คุณตาคุณยายชอบนั่งทานข้าวกัน
เขาก็ชี้ให้ดูเนี่ยมันไหม้ตรงนี้ไม่กล้าอยู่แล้ว
มันเกิดไฟไหม้ได้ยังไงก็ไม่รู้สองวันที่ผ่านมา
วันที่สองเกิดห้าครั้งวันที่สามเกิดห้าครั้ง
วันสิบครั้งพอดีแล้วมันไม่ซ้ำที่เลย
เขาว่าอย่างนั้นทั้งที่นอนตู้เสื้อผ้าบนแคร่ไม้ไผ่
นะฮะทำยังไงดีแล้วยายเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
คุณตาก็เกรงว่าเดี๋ยวไฟจะไหม้ยายนะฮะ

อยู่ดีๆมันไหม้ขึ้นมา ครับ ไม่มีสาเหตุ ถ้าเป็นไฟฟ้ามันก็ต้องมีไม่มีนั่นไงเลยเตี้ยงอยู่อย่างนี้แต่มันไหม้ ไม่มี มีใครสูบบุหรี่อะไรไหม สาดน้ำมาก่อนเลยเชื่อ กับตา อ๋อเมื่อวานพี่เห็นกับตาเลยนะ
มันขึ้นยังไงพี่ไฟ เป็นควันเหรอ ขึ้นควันขึ้น มันไหม้ไหม้ตัวนี้นี่ราวตาก มันจะไหม้ราวตากผ้า ตอนเช้าก็ไหม้ตรงนี้ค่ะที่นอนลูกชายไหม้ไหม้กลางที่นอนเมื่อเช้าก็ไหม้ไหม้กลางเตียงเลย คือจริงๆเราอ่านข่าวไอ้ข่าวอย่างเงี้ยบ่อยเหมือนกันเนอะ

แต่เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์มันก็ไม่มีสาเหตุที่มาที่ไปอีก
ว่ามันไหม้ได้ยังไง เออนะฮะคุณผู้ชม ใช่
ทีนี้เนี่ยคนในภาพคือคุณเพชราเป็นลูกสาวเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
ไฟปริศนาเนี่ยมันเริ่มไหม้ครั้งแรกวันที่สอง
ตอนนั้นทุกคนนั่งอยู่นอกบ้าน

วิ่งเข้าไปดูไฟลุกอยู่บนที่นอน

เออบนที่นอนที่ไม่มีคนอยู่นะ แล้วก็
ต้องหาน้ำไปดับไฟสักพักนึงพอดับเสร็จปุ๊บอ้าวแคร่ไม้ไผ่ไฟลุกพลึบขึ้นมาอยู่หน้าบ้านสักพักหนึ่งอ้าวประตูห้องน้ำสักพักหนึ่งอ้าวตู้เสื้อผ้า ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเด็กในบ้านมือบอล

แต่มันคาดคือเขาก็เอาเด็กไปคาดคันนะคุณผู้ชม
เด็กก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่มีใครทำนะฮะ
เธอเองก็ไม่ได้เชื่อสักเสียทีเดียวก็เลยทดลอง
เอาเด็กไปอยู่รวมกันในห้องนอนห้องหนึ่ง

แล้วมันจะไหม้ไหมอ๋อมันไหม้อีกฮะ
เออไฟมันไหม้อีกฮะคุณผู้ชม
ทีนี้ไฟมันไปไหม้อยู่นอกบ้านเด็กอยู่ในบ้าน
แล้วไฟไปไหม้นอกบ้านทั้งที่นอกบ้านไม่มีใครอยู่

อ่ามันก็หาจับมือใครดมไม่ได้เพราะนอกบ้านไม่ได้มีกล้องวงจรปิด

ก็เลยเอาอย่างนี้ละกันตอนนี้ทุกคนไม่เป็นอันหลับอันนอน
ต้องคอยระแวดระวังว่าไฟมันจะลุกขึ้นมาเมื่อไหร่นอกบ้านหรือในบ้าน
แต่อยากให้คนที่มีความรู้ความสามารถ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเป็นใครต้องถึงมือหมอปลาไหม
หรือต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์คนไหน

หรือหมอปลาไปดูให้ไหมมันมีสิ่งลี้ลับไหมมันโดนศัยศาสตร์ไหมหรืออย่างไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันอยากจะให้ไปพิสูจน์หน่อย
เพราะทุกคนอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรสาเหตุมันคืออะไร
ถ้ามันเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น
ศัยศาสตร์จะได้ช่วยกันแก้ไขต่อไป
แต่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
มีคนนึงรู้แน่เกิดอะไรขึ้น ใคร

ก็จะได้รู้เลยคือเอาหลักวิทยาศาสตร์เข้าจับเนอะ